ทีมชาติเวียดนามเองหลังจากที่เราประกาศ
ทีมชาติเวียดนามเขาก็ประกาศอุ่นเหมือนกันนะครับ
อันนี้เอามาให้ดูเพราะว่าเป็นทีมคู่แข่งที่จะแย่งแชมป์กลุ่มกับเรานะครับ
วันที่ ยี่สิบหก มีนาที่เราแข่งกับอินโดนีเซียเนี่ยเวียดนามจะไม่มีโปรแกรมนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ประกาศโปรแกรมออกมาว่าเขาจะอุ่นเครื่องกับทีมชาติอีรักนะครับ
ปัจจุบันอีรักอยู่อยู่ในท็อป แปดสิบ นะครับ
ก็จะอุ่นในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมที่หมีดิ่งสเตเดียม
ก่อนที่เขาจะบินมาเยือนมาเลเซียในวันที่สามสิบเอ็ดมีนา

นัดนี้เนี่ยตามรายงานบอกว่าเหงียนกวงไฮแข้งคนสำคัญ
จะได้ลงสนามพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งหนึ่ง
หายไปเลย แทบจะไม่ได้ยินชื่อเขาเลย
ร่างกายก็อาจจะยังไม่ฟิตสมบูรณ์เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ

ยังต้องยังต้องพยายามรักษาอันดับเพราะว่าตอนนี้เขาจ่าฝูงจริงสิบเอ็ดแต้ม
แต่ว่าอันดับสองอย่างมาเลเซียก็จี้มาแล้วที่เก้าคะแนน
คือถ้าสมมุติแพ้ขึ้นมาเนี่ยมันมีโอกาสจะเสียจ่าฝูงในแมชนี้
รวมไปถึงทีมชาติไทยเองที่เล่นในบ้านเจอกับอินโดนีเซีย
ก็ยังสามารถที่จะแซงเวียดนามได้โดยที่แบบ
โอกาสมันยังพลิกได้หมดในสายของเรานะครับ
ก็ย้ำโปรแกรมกันอีกครั้งสำหรับทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับ
ที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับ ยี่สิบหก มีนาคม
จากนั้น สามสิบ มีนาคมอุ่นเครื่องเจอกับปานามา
เวลาแล้วก็สถานที่เดี๋ยวรอยืนยันกันอีกครั้งนะครับ
แต่ว่าถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีแน่นอนนะครับ ครับ